คุณผู้ชมครับค่ำคืนนี้เราไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ฆาตกรรมสะเทือนขวัญกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนนะครับ
เหตุการณ์นี้มีคนร้ายไปก่อเหตุฆ่าหญิงสาวคู่หนึ่งครับ
แล้วก็นำศพนั้นไปใส่ถุงดำไปทิ้งเอาไว้ที่หลังบ้านซึ่งเป็นสวนนั่นเองครับ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วแต่ว่าพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อน
โดยคนร้ายเนี่ยก็มีการคบหาดูใจกันกับผู้หญิงซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตเนื่องจากว่าเป็นหญิงม่ายครับ
แล้วก็มีการทะเลาะหึงหวงกันก่อเหตุฆ่าผู้หญิงก่อน
แล้วใช้มือถือของฝ่ายหญิงแชทไปลวงหาผู้ชายอีกหนึ่งคนที่มาติดพันธุ์ผู้หญิงเช่นเดียวกัน
ให้ผู้ชายไปหาแล้วก่อเหตุฆ่าเป็นศพที่สองแล้วนำศพนั้นไปทิ้งเอาไว้พร้อมกันนะฮะ
กลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

ถูกห่อในถุงดำกลางสวนหลังบ้านในตำบลแม่แตงอำเภอเชียงใหม่
สร้างความสลดใจให้แก่คนที่พบเห็น
ผู้ตายทั้งสองศพคือนางสาวกมลทิพย์ศพกระสิบอายุสี่สิบเอ็ดปี
เจ้าของบ้านถูกยิงท้ายทอยเสียชีวิตก่อนนำพลาสติกห่อศพ
ส่วนนายเจริญมณีอายุห้าสิบปีศพถูกห่อในถุงดำถูกยิงกกหูทะลุหน้าผาก
พบร่องรอยการต่อสู้ในบ้านก่อนมีการลากศพทั้งสองออกจากบ้านไปทิ้งในสวน
ตำรวจพุ่งประเด็นชู้สาวเนื่องจากผู้ตายมีผู้ชายมาติดพันอาจมีการหึงหวงและมีการนัดมาเจรจาแต่ไม่ลงตัว
ตำรวจเข้าหาหลักฐานเพิ่มเติมที่สวนผลไม้หลังบ้านเกิดเหตุ
คราบเลือดของผู้ตายทั้งสองรายกระจายที่พื้นและมีรอยลากเป็นทาง
ส่วนทรัพย์สินภายในบ้านไม่มีร่องรอยการรื้อค้นหรือถูกชิงทรัพย์
ส่วนในรถผู้ตายพบคราบเลือดที่เบาะหลังคนขับ
ว่าคนร้ายนำศพขึ้นจากรถเพื่อไปทิ้ง
แต่เปลี่ยนใจลากศพไปทิ้งที่สวนหลังบ้านแทน
แม่ของนางกุ้งผู้ตายบอกว่า
ช่วงวันเสาร์ตัวเองเป็นคนเปิดประตูบ้าน
ผู้ต้องสงสัยขับรถเข้ามาในบ้านลูกสาว
แต่เห็นทั้งคู่ทะเลาะกันตัวเองจึงกลับบ้าน
จากนั้นก็ติดต่อไม่ได้
เช่นเดียวกับแม่ของนายเจริญบอกว่า
ลูกชายกับนางกุ้งไปมาหาสู่กันมาได้สามเดือน
โดยลูกชายมักออกไปหาฝ่ายหญิงตอนเธอนอนหลับ
และกลับมารุ่งเช้าของอีกวัน
ก็มาคนน่ะเป็นกิ๊ก
อย่างกันเนี่ยแล้วก็อีน้องมันก็มามันก็มานอนนี่
คืนสองคืนมันก็ปิ๊ก ปิ๊กแล้วก็
ป่อใจนะก็ยังไปนอนหั่นอยู่
คืนสองคืนแล้วก็ปิ๊กไปมาหาสู่
มีของกินอย่างตั้งนี้ลำก็เอาไปส่ง
แล้วตังปุ้นมีลำลำก็เอามาส่ง
ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันกับลูกชายคือช่วงเย็นวันเสาร์
ได้เตือนลูกว่าหากจะคบใครให้ดูดี
ระหว่างคนมีเจ้าของไม่งั้นจะมีปัญหาตามมา
และถ้าไปไหนกลับเมื่อไหร่ไม่เคยว่า
แต่ขออย่างหนึ่งให้กลับมาวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
เพราะแม่จะต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลแม่แตง
เพื่อไปหาหมอเรื่องโรคประจำตัว
ชุดสืบสวนสามารถติดตามนายไข่อายุ สี่สิบสอง ปี
ซึ่งคาดว่าเป็นผู้ก่อเหตุได้ที่อำเภอเชียงดาว
จากนั้นคุมตัวไปสอบสวนที่สพแม่แตงแล้ว